ท่วมที่จังหวัดเพชรบุรีตอนนี้ก็เริ่มเบาใจได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วชาวบ้านก็ตอนนี้เข้ามาทำความสะอาดบ้านเรือน
พร้อมที่จะกลับเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จาก
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับในขณะนี้
คลี่คลายลงแล้วเกือบทั้งหมด
หลังจากที่ผมได้ขับรถตระเวนไปในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
พบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงแห้งสนิทนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณแยกต้นมะม่วงนะครับซึ่งเป็นสี่แยก
ที่ถูกน้ำท่วมขังอย่างหนักตั้งแต่วันแรกที่ผ่านมานะครับ
โดยจะเห็นว่าขณะนี้นะครับมีบ้านเรือนของประชาชนนั้น
ต่างก็ที่จะทำความสะอาดบ้านของตัวเอง
ที่บริเวณสี่แยกต้นมะม่วงนะครับ
แล้วก็รถรานั้นก็สามารถที่จะ สัญจรไปมาได้ตามปกตินะครับ

เมื่อคืนผมได้ไปรายงานสดที่บริเวณนั้น
ก็พบว่าในช่วงเช้าก็ได้แห้งลงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับพื้นที่ที่ยังคงน่าเป็นห่วงและก็ได้รับผลกระทบ
ก็ยังคงเป็นพื้นที่ในเขตเทศบาล
ขออภัยครับในเขตตำบลต้นมะม่วงนะครับ
คือพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองแล้วก็หมู่ที่สามนะครับ
เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นจุดต่ำแล้วก็เป็นจุดที่อยู่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี
ทำให้น้ำจากที่สูงนั้นไหลลงตรงบริเวณพื้นที่ดังกล่าวครับ
สำหรับตัวเลขความเสียหายจากการรวบรวมข้อมูลของ
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็พบว่าขณะนี้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ทั้งหมด แปด อำเภอ หนึ่ง เทศบาลเมือง สี่สิบห้า ตำบล สองร้อยแปดสิบ หมู่บ้านนะครับ
แล้วก็ในจำนวนนี้นะครับคิดเป็น แปดพัน ครัวเรือน
หรือว่าประชาชน สองหมื่นสี่พัน คนได้รับความเดือดร้อน
รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกว่า หกหมื่นสองพัน ไร่ครับ
และนี่นะครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้

ในช่วงเช้านี้นะครับประชาชนก็คงต้องรีบเร่งที่จะทำความสะอาด
เพื่อที่จะดำเนินชีวิตเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีน้ำท่วมและก็ตรงพื้นที่บริเวณ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าทางด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเห็นว่า น้ำ น้ำบริเวณตลิ่งนั้นนะครับ
ได้ต่ำกว่าตลิ่งประมาณหนึ่งเมตร
เหมือนกับวันแรกที่ผมมาถึงก็คือวันอังคารนะครับ
ผมมาดูตรงจุดนี้บริเวณเป็นพื้นที่แรกนะครับ
ก็จะเห็นว่าน้ำนั้นได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่ม รายงานจากอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ
ขอบคุณนะฮะเพชรบุรีประจวบคลีขัน
ก็เป็นภาคใต้ตอนบนก็ฝนลดน้อยลง
แต่เมื่อเช้านี้มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ออกมานะครับประกาศฉบับที่ สิบห้า แล้ว
เตือนกันมาตั้งแต่ตอนตีห้านะครับเรื่องฝนตกหนัก
ขึ้นลมแรงในภาคใต้มีผลกระทบนะครับ

มีคำเตือนบอกว่าวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน
จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลายะลาปัตตานี
นบราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตรูน
ระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักนะครับ